มันมาทางหน้าต่างแล้วมาขดอยู่อย่างนี้ค่ะ
น่ากลัวเห็นแค่นี้ก็แบบอุ้ยขนลุกเลยใช่ไหมคะ

ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเห็นเกร็ดอย่างนี้มันต้องแบบไม่มีพิษแน่นอน
เป็น งูมีพิษ แน่นอน งูตัวนี้มันคืองูจงอางค่ะ มันเลื้อยเข้ามาทางหน้าต่างคุณชนะ เข้าทางหน้าต่างเลยค่ะ ซึ่งหน้าต่างของบ้านเนี้ยนะ มันเป็นบ้านพักสองชั้นที่อยู่กลางสวนผลไม้เออพอมันซุกเข้ามาในบ้านเนี่ยเจ้าของบ้านคนนี้เออครับ จบเกม ฮะ เฮ้ย เอามาทางหน้าต่าง ว้าย เออ
คือคุณชุติการดาราประเสริฐกุลอายุสามสิบเอ็ดปีเห็นอย่างนี้รีบแจ้งทีมงานอสรพิษวิทยาภาคตะวันออกแจ้งอา
เข้ามา สายตาเนี่ยเหลือไปเห็นอู้ ตกใจสิคะมันเป็นงูจงอางอะตัวเบ้อเร่อเลยนะ

มันก็เลื้อยเข้าไปซ่อนอยู่ใต้ชั้นวางกระสอบข้าวสารเนี่ยตรงนี้มันเป็นมุมแคบไงคุณ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็บอกเอาละจะยังไงล่ะมันแคบอะ
เอาแบบไม้ไปเขียออกก็ไม่ได้ก็เลยก็ต้อง
ค่อยยกอุปกรณ์อะไรต่างที่มันบังมันอยู่ออก
ขณะที่งูเองมันก็เลื้อยค่ะเนี่ยค่ะมันก็หาที่ไปหาทางไปของมันเหมือนกัน ครับ
ทันทีที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาสบโอกาสนะเห็นจังหวะที่งูมันเลื้อยขึ้นมา
นี่ค่ะมือนี่แหละค่ะสองมือนี้ที่สร้างโลกนี่แหละค่ะ
จับไปที่คอของงูนะจับไปที่หางก็กดไปกับพื้นแบบนี้
นับหนึ่ง สอง สาม สองสาม หมดเวลา
นอกแล้ว บ้าไม่ใช่มวยปั้ม
ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงแล้วเพราะว่าสู้กับงูอยู่นานเหมือนกันนะคะ
ท้ายที่สุดแล้วก็จับมันออกมาจากห้องนี้ได้
คุณดูหนักเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่คุณลองทายดูซิคุณชนะคุณไป
อ่านี่ผมรู้เลยน้ำหนักห้ากิโลกรัมยาวกว่าสามเมตร

คุณไม่ลองคิดลองทายด้วยประสบการณ์ของคุณนะคุณมาอ่านสคริปต์ดิ
ทำงานมากี่ปีคุณใช้ประสบการณ์ดิ

ที่เห็นเมื่อกี้ที่เป็นน้ำเขียวเหลือง

น้องก็คงตกใจด้วยแหละแล้วก็เป็นการต้องป้องกันตัวของมันด้วยนะคะ

คืองูมันมีพิษมันสามารถพ่นพิษได้ในระยะหนึ่งเลย

แต่สุดท้ายค่ะคนมาหลายคนนะอุปกรณ์ครบมือกับงูตัวเดียวใครจะชนะล่ะ
สุดท้ายก็คนสามารถจับมันได้ใส่ถุงดำแบบนี้แล้วเดี๋ยวเอาไปปล่อยด้วยนะคะ
ทีนี้อุ้ยนี่นั่นช่างกิโลกันเลย

โลของแท้ แน่นอน เออ เป๊ะเลยอะ
แต่ว่าตอนเอาไป ปล่อยเนี่ย พี่กู้ภัยเขาก็ เอางูตัวนี้ไปวางไว้ใต้เบาะรถมอเตอร์ไซค์ เออดึงเอาวัดวัดวัดกระเบื้องนะครับ
เออเอาสิวิธีการขนย้ายแต่ละ